พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ
สำหรับพักพลังประชารัฐเขาเปิดตัวสมาชิกพักนะคะ
วันนี้คึกคักมากก็มีทั้งอดีตสส
อดีตรัฐมนตรีกลุ่มสามมิตรนะคะหกสิบกว่าคน
เขาก็มาเปิดตัวกันแล้วก็เขาก็มั่นใจว่าอยากจะเป็นทางเลือก
ใหม่ให้กับประชาชน ไปฟังเสียงของเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ญาตเรียนเชิญท่านอดีตรัฐมนตรี ยืนให้ผมดูหน่อยสิครับ นั่งอยู่ตรงไหนกันบ้าง อดีตรัฐมนตรีของ รัฐบาลต่างๆ
ที่มาร่วมพรรคพลังประชารัฐขอความ
กรุณายืนโชว์หน่อยครับ นี่แค่
บางส่วนโอ้โหนี่เต็มไปหมดเลย มีนะครับด้านหลังก็
ยังมีแอบอยู่ข้างหลังก็มีเต็มไปหมดเลย
นะครับ โอกราบขอบพระคุณอย่าพึ่งนะ
นะครับ อย่าเพิ่งนั่ง ขอเรียนเชิญอดีตสส.
ลุกขึ้นยืนหน่อยครับ อ่าอยู่ไหนบ้างครับอดี
สสของประเทศไทย โอ้โห เกือบเต็มห้องเลย มาเกือบเต็ม
ห้องเลยชูมือหน่อยอดีตสส โอ้ยมากันเต็มหมดตายแล้วเรื่องนี้ไม่กวาดไปสามร้อยห้าสิบเหรอ โอ้จะกวาด
สามร้อยห้าสิบเลยเหรอ นี่ผมบวกตัวเลขของแต่ละพรรคที่บอกว่าตัวเองจะได้เท่านั้นเท่านี้เนี่ย ครับครับอยู่ ไหนกันบ้า

ค่ะนายอุตมะสวนายนเนี่ยหัวหน้าพักอย่างนี้ค่ะ

ใช่ ถูกต้องเลขาธิการพรรคก็นายสนธิระสนธิจิรวงศ์นะคะ เอาวันอาทิตย์เลย

แก่นำนายสมศักดิ์เทพสุธินนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
ก็ขนมีอดีตรัฐมนตรีอดีตสสมาสมัครเป็นสมาชิกพักนะคะ
คือมากันจากหลายพักที่มาอยู่ในพักนี้ค่ะ
เผื่อไทยภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์

ผมต้องขอแสดงความยินดีนะครับ
กับความสำเร็จในการเปิดพักในวันนี้
ซึ่งผมบอกว่าบรรยากาศเนี่ยนะครับ
สมัยที่ผมอยู่พักไทยรักไทย
ตอนเปิดพักเนี่ยผมคิดว่ายิ่งใหญ่แล้ว
แต่วันนี้เป็นความยิ่งใหญ่มากกว่า
สมัยเปิดพรรคพลัง ไทยรักไทยนะครับ

ให้ได้อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน

แล้วผมก็ได้มีการ ทำโพลนะครับ
แล้วก็ได้ ปรึกษากับทางอดีตสสต่างๆ
ผมมั่นใจครับว่าได้แน่นอน หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียง
ถ้าเราไม่นำเอาสิ่งที่ดีที่เรามีอยู่
เข้าไปเปลี่ยนความรู้สึกของผู้คน

โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จ
หรือเราจะผ่านพ้น เป็นชัยชนะกลับมาในนามของสสพลังประชารัฐนั้น

รัฐธรรมนูญเขาดีไซน์มาเพื่อพวกเรา

บอกว่าพักยึดมั่นในเรื่องของการรักษาความสงบ
ร่วมกันก้าวข้ามความขัดแย้ง

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้างหนี้นอกระบบ

ต่อยอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ภาพของวันนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์

จะสามารถรวบรวมคนได้เยอะขนาดนี้

เพราะว่าทางพลังประชารัฐ
คุณสุริยะบอกว่าทำโพล๑๕๐แน่

ทางเพื่อไทยกับบรรดาพักพันธมิตร

สองพักนี้รวมกันก็สี่ร้อยห้าสิบแล้ว

ทีนี้เรื่องวันเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ประเด็นที่มีคำสั่งหัวหน้าคณะคอสช.

แบ่งเขตเลือกตั้งสอสอได้นะ

อย่างพักประชาธิปัตย์ก็เรียกร้องให้กรกต.
ต้องต่อสู้กับอำนาจที่เข้ามาแทรกแทรง

เคารพขั้นตอนการทำงานขององค์กรอิสระ

อย่าให้ใครเข้ามาแทรกแสง
ขณะที่เรื่องของพักเพื่อไทยนะครับ
ล่าสุดนายจตุรนฉายแสงแกนนำพักอดีตรักษาการหัวหน้าภักดิ์ไทยรักไทย
ซึ่งเดิมถูกวางให้อยู่ในรายชื่อหนึ่งในสามของบัญชีรายชื่อนายกของพักเพื่อไทย
ตอนนี้มีความชัดเจนแล้วว่านายจตุรนจะย้ายไปสังกัดพักไทยรักษาชาตินะครับ
มีรายงานข่าวว่าวันพรุ่งนี้นายจตุรนจะเข้าไปอำลาหัวหน้าพักเพื่อไทยและเลขาธิการพักเพื่อไทยอย่างเป็นทางการ
ก่อนจะไปสมัครเข้าเป็นสมาชิกพักไทยรักษาชาติในช่วงบ่ายวันเดียวกัน
แล้วก็มีรายงานว่านายณัฐวุฒิใสเกื้อแกนนำนปชก็จะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคไทยรักษาชาติด้วยนะฮะ ค่ะ
การเมืองไทยช่วงนี้ก็ถือว่าเข้มข้นขึ้นพอสมควรนะครับ